คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพบกับท่านผู้ชมด้วย
ในช่วงของขีดเส้นใต้การเมือง

มาพูดถึงเรื่องของพลังดูดสอสอ

ทำไมถึงทำกิจกรรมได้ลงพื้นที่ได้
แต่บางพักทำไม่ได้นะฮะไปฟังคุณสุภาพนะครับ

เพราะว่าต้องอุทิศพื้นที่ข่าว
ให้กับเรื่องของทีมหมูป่า
แต่วันนี้เมื่อข่าวเรื่องทีมหมูป่าซาลง
ข่าวการเมืองก็กลับมาทวงคืนพื้นที่เก่าครับ
แต่ว่าในรอบ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ข่าวการเมืองยังวนอยู่กับเรื่องเดิมครับ
เพราะว่ากิจกรรมทางการเมืองเนี่ย

พักการเมืองก็เคลื่อนไหวอะไรไม่ได้มาก
มีที่เคลื่อนไหวได้มากก็กลุ่มสามมิตร

เดินสายไปพบปะนักการเมือง
อดีตนักการเมืองกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
แล้วก็มีข่าวที่หนังสือพิมพ์ก็ใช้คำว่า

ก็คือไปเจรจาเพื่อมาร่วมงานการเมืองด้วยกัน

กลุ่มของคุณสุเทพเทือกสุบัน

ในนามพักรวมพลังประชาชาติไทย
ซึ่งก็เดินสายไปหลายพื้นที่

ล่าสุดนี่ไปที่ร้อยเอ็ด
เห็นในวงการออนไลน์เขาบอกว่า
ไปที่นั่นมีคำสั่งให้ตำรวจจัดรถนำด้วย

หมายถึงว่าเป็นพื้นที่ของกลุ่มการเมืองสีแดง
แล้วคุณสุเทพนั้นเป็นแก่นำกปปศ.

ฉะนั้นก็ตำรวจก็ไปอารักษาหน่อย

ความเคลื่อนไหวของสองกลุ่มนี้

กลบข่าวการเมืองจากอื่นหมดเลยครับ

เร่งเครื่องพลังดูดสามมิตร

เขาจะแถลงข่าว
เขาจะมาโชว์ตัวกันว่าเขาได้เจ

ในเรื่องที่จะมาร่วมทำงานการเมืองด้วยกัน
จากคนในแวดวงการเมืองว่า
ทำไมกลุ่มการเมืองสองกลุ่มนี้
เดินหน้าทำกิจกรรมอย่างนี้ได้เออ
ทำไมพักการเมืองเก่า

ทำกิจกรรมทางการเมืองยังไม่ได้

คอสชล็อกไว้ครับ

แล้วคำถามนี้มันจะโยงไปว่า
เพราะสองกลุ่มนี้แสดงท่าทีชัดเจนใช่หรือไม่
ว่าจะสนับสนุนผู้มีอำนาจในปัจจุบัน
สืบอำนาจต่อหลังจากการเลือกตั้ง
ก็คือว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อหลังจากการเลือกตั้ง
ฉะนั้นสองกลุ่มนี้ก็เลย
ก็เลยทำอะไรที่กลุ่มอื่นพักอื่นเขาทำไม่ได้

คำถามนี้ต้องการคำอธิบายนะครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดสองมาตรฐาน
แล้วมันจะเกิดคำถามไปในอนาคตว่า

ในอนาคตที่จะถึง

มันจะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
เป็นไปตามที่สังคมต้องการไหม
เพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างว่า
ไม่มีความชอบทำในบางเรื่อง
มีความชอบทำเป็นบางเรื่อง
อันนี้ก็ต้องมีการคำอธิบาย
กรกตนั้นยังตอบอะไรไม่ได้มากหรอกครับ
ว่าทำไมสองกลุ่มนี้จึงเดินหน้าได้
ทำไมพักการเมืองอื่นเดินหน้าไม่ได้
ก็เลยทำให้คนมีความรู้สึกเป็นห่วงเรื่องของการเลือกตั้ง
ในอนาคตที่จะมีมากที่จะมีขึ้น

ถ้าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วมีความกังขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้
สิ่งที่ตามมาหลังเลือกตั้งคือ ความวุ่นวายครับ
ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
แล้วการเลือกตั้งนั้นเป็นที่คอลหานินทากันมากว่า
ไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม
มีการใช้อำนาจ ไปทำให้เกิดความไม่ยุติธรรม
พอเลือกตั้งเสร็จยุ่งทุกครั้งครับ

ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่มีการเลือกตั้ง
ที่มีเสียงคอลหานินทาว่า

แล้วผ่านการเลือกตั้งไปด้วยความเรียบร้อย
จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยความเรียบร้อย

คราวใดที่การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
มีเสียงคอลหานินทามาก

ใครมาเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง

แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่ทุกครั้ง
อันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่า

แต่เป็นเพราะว่าประชาชนไม่ยอม
ประชาชนไม่อยากเห็นการเลือกตั้ง

ไม่ต้องย้อนกลับไปดูสมัยจอมพลปหรอกครับ
ย้อนกลับไปดูไม่นานมา

แล้วก็ผลักดันให้ผลเอกสุจินดาเป็นนายกรัฐมนตรี

ส่วนสมัยจอมพลปหรือก่อนหน้านั้น

แต่ว่าหยกให้เห็นเลยว่า
ตอนรอสชมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ

ให้จำไว้เลยว่า หลังการเลือก
จะมีความสับสนวุ่นวายทุกครั้ง
แล้วอย่าลืมนะครับว่า

บนความคาดหวังของประชาชน

ก่อนที่จะมีการยึดอำนาจ
มีการต่อสู้กันทางการเมือง
มีความขัดแย้งทางการเมือง
มีข้อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ

ในการปฏิรูปประเทศที่เรียกร้องกันมากก็คือ

ต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งด้วยซ้ำไป

เมื่อปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไม่ได้

ก็เขียนบล็อกไว้
เพื่อให้การเลือกตั้ง

ให้การเมืองบริสุทธิ์ยุติธรรม

ไม่ให้คนไม่ดีเข้าไปสู่สภา
คนที่เข้าไปหาผลประโยชน์

ถ้าคนเหล่านี้หลุดเข้ามาได้

เรียกว่าขยับอะไรไปในทางที่เสียหายนิดหน่อยเนี่ย

คนก็มีความคาดหวังว่าเออ

ของการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมา

มีข่าวว่าจะใช้ตำแหน่ง

จะใช้เรื่องคดีความมาเป็นตัวล่อ

เนี่ยเหล้าเก่าในขวดใหม่

ให้ประชาชนมีความรู้สึก

กับการเมืองในอนาคตได้ยังไง

หัวข้อขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้บอกว่า